มาต่อกันที่เรื่องราวหลังจากที่ทีมชาติไทยนะครับ
สำหรับโปรแกรมลีกเพื่อให้สอดคล้องกับทีมชาติก็สำคัญ
จะมีการเว้นไว้ประมาณสิบวัน
ก่อนที่การแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่เหลืออยู่จะเริ่มขึ้น
บริษัทไทยลีกวางโปรแกรมลีกให้ทีมชาติไทย
นะครับสามแมตช์สำคัญก็คือเราจะมีเจออินโดนีเซีย ยี่สิบหก มีนา
แล้วหลังจากนั้นเดือนมิถุนาเราจะมีสองเกม
แล้วก็กลับมาเจอกับมาเลเซียวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับ
ก็จะเว้นการแข่งขัน สิบ วัน
กับทางบริษัทไทยลีกเรียบร้อยแล้ว
ก็คืออย่างเกมเจออินโดนีเซียวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเนี่ย
ไทยลีกวางโปรแกรมนัดสุดท้ายไว้ก็คือ สิบห้า มีนาคม
ก็จะมีประมาณ สิบ วัน สิบเอ็ด วันก่อนจะเจอกับอินโดนีเซีย
แล้วก็จะเป็นการพักการแข่งขันไทยลีกก่อนการแข่งขัน
นัดสุดท้ายของไทยลีกอยู่ที่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
ก็ทำให้มีเวลาเก็บตัวในการฝึกซ้อมมากขึ้น
แต่ว่าก็แน่นอนอย่างน้อยผู้เล่นที่ค้าแข้งในไทยลีก

ใช่ก็ได้ความสดนะครับเข้าไปทดแทน
แต่นี่นี่คือโปรแกรมนี้ไม่ให้เก็บตัวเพิ่มนะครับ
นี่บอกไว้ก่อนนะเราประกาศไปแล้วนะครับว่าได้เวลาเก็บตัวเพิ่มนะครับ
ไม่ใช่อยู่ดีเนี่ยพอสุดท้ายถึงช่วงนั้นเนี่ย
ไปเก็บตัวอีกทีคือหายไปอีก เจ็ดแปด วันเนี่ยก็ไม่โอเคนะครับ

โค้ชเองก็น่าจะทราบแหละนะครับว่าต้องการเวลา
แล้วอย่างประเทศเราเนี่ยจริงมันทำแบบสากลไม่ได้

ผมเห็นด้วยอย่างที่ข้าวบอกเลยยังไงสำหรับเรานะ
คือถ้าเรายังไม่ได้คิดว่าเราเก่งขนาดนั้น
หรือว่านักเตะเรายังไม่ได้ไปเล่นเมืองนอกเหมือนที่ญี่ปุ่นเป็น
คือแบบมันมีความจำเป็นที่จะรวมตัวกันไม่ได้จริงอันนั้นเราเข้าใจได้
แต่อย่างนี้ยังอยู่ในไทยด้วยกันผมว่าเน้นความสัมพันธ์
แล้วก็เน้นร่างกายให้มันสดเพียงพอเท่ากันดีกว่านะครับ
สื่อมวลชนเขาก็จี้ทางสมาคมเหมือนกันนะครับก็บอกว่าอยากที่จะให้สมาคมเนี่ยผลักดันแข้งดาวรุ่ง
แต่ว่านักเตะระดับเยาวชนเนี่ยก็ยังแทบจะไม่มีพื้นที่นะครับเขาก็เรียกร้องตรงนี้
หลักๆประมาณนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ชุดเก่าเขาเหลือแค่หกคน
คือฟุตบอลก็กำลังจะหมดช่วงพีคของตัวเองเหมือนกัน
เหมือนที่เราเราประคองมาได้หลายปีอยู่แต่ของเขาเนี่ยรอยต่ออาจจะสั้นกว่าเราหรือเปล่า
เขาไม่รีบแก้ไขแต่ณวันนี้เขาแก้ไขแล้วก็เชื่อว่าคงจะมีตัวตายตัวแทนขึ้นมา
แต่จะว่าจะเหมือนชุดเดิมที่มันพีคถึงขนาดว่าไปถึงรองแชมป์เอเชียไหม
ขนาดนั้นไหมนะครับ